คุณผู้ชมครับตอนนี้เรานับถอยหลังจากการที่สหราชอาณาจักรมีการเตรียมลงประชามติว่าจะให้อังกฤษ
หรือไม่แน่นอนครับจะเกิดความผันผวนกับเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนทั้งของโลกรวมทั้งของประเทศไทย
มุมมองของนักลงทุนเราควรจับตามีการเตรียมพร้อมกันอย่างไร
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณวิกฤตธีระวรรณรัตน์นะครับเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง

ผลกระทบถ้าเกิดว่าสหราชอาณาจักรมีการโหวตกันแล้วทำประชามติกันแล้ว
ผลกระทบจะเป็นผลดีผลเสียกับโลกและไทยอย่างไรบ้างครับ
ซึ่งก็เป็น partner หนึ่งของทางบัวหลวงเอง
ในมุมมองของเขาเองเนี่ยมองผลกระทบนะครับกับเศรษฐกิจในตัวของยุโรป
หรือกรณีพื้นฐานที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในกรณีที่อังกฤษออกจริง
ทั้งนี้เนี่ยนะครับผลกระทบมันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นหรือจะน้อยลง
ขึ้นอยู่กับพัฒนาการนะครับว่าในเรื่องของตัวความตกใจ
หรือในเรื่องของการลามออกไปถึงกลุ่มอื่นในสมาชิกภาพของยุโรป
จะมีการโหวตในลักษณะเดียวกันแบบนี้หรือไม่
น่าจะเป็นตัวหนึ่งครับที่ฉุดลั้งให้เศรษฐกิจในตัวของยุโรป
อย่างไรก็ตามในเรื่องของตัวผลกระทบกับตลาดหุ้นไทย
รวมถึงเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมคิดว่าในเบื้องต้นอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก
เพียงแต่ว่าในภาพของตัวระยะยาวเนี่ยเรายังคงต้องติดตามกันต่อไป
ว่าถ้ากรณีของอังกฤษออกขึ้นมาจริงแล้วเนี่ยมันจะลามไปยังประเทศอื่น
ในกลุ่มของตัวสมาชิกภาพยุโรปหรือไม่
นะครับ ตรงนี้เป็นผลที่คิดว่าในระยะสั้นอาจจะกระทบกับไทยเราไม่เยอะนะครับ
แต่จะเป็นปัจจัยที่ต้องตามกันต่อไปถ้ากรณีอังกฤษออกจริงครับในรอบนี้
อย่างทางด้านของนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเขาออกมาพูดเมื่อวานนี้
เศรษฐกิจอาจจะตกต่ำไปอีกประมาณสิบปี
แต่ว่าตลาดเงินตลาดทุนของโลกล่ะครับคุณวิกฤตมองว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างไหมครับ
แน่นอนครับผลกระทบนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าในเรื่องของตัว

คงจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือนะครับ

เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเรียกความเชื่อมั่นคืนกลับมานะครับ

นะครับนโยบายทางการเมืองที่อาจจะต้องมีการออก

ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัวมาตรการภาษี
หรือการจูงใจในการลงทุนในอังกฤษที่หายไปเนี่ย

ผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอก
เป็นมาตรการในระยะยาวนะครับในเบื้องต้น

เป็นรูปธรรมมากนักจากผู้ที่กำหนดนโยบายทางการเงิน

ถ้าสุดท้ายแล้วการโหวตลงประชามติแล้วอังกฤษ
หลายฝ่ายบอกว่าจะไปทำให้ราคาทองนั้น

เพราะว่าราคาทองคำเองอย่างเดียวคงไม่ได้ถูกขับเคลื่อน

มันอาจจะเกิดมาจากในเรื่องของตัวเม็ดเงินของการลงทุน

ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าอังกฤษออกเข้ามาจริง

อาจจะแข็งค่าขึ้นมาเพราะเป็นสกุลเงินทดแทนกัน

นะครับกับค่าเงินของดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีภาพ
ของการขยับขึ้นแรงก็เป็นได้
จะมีการอ่อนค่าลงและค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าทองคำ

ตรงนี้นะครับเราคงจะต้องติดตามกันต่อไป

อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นในช่วงสั้น
ก่อนที่จะมีการลงประชามติกันของอังกฤษครับ
ครับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร
ตอนนี้นักลงทุนในไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างครับ
แบ่งเป็นสองส่วนนะครับถ้าเป็นคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเอง
ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงกองทุนส่วนใหญ่
น่าจะมีการซื้อประกันความเสี่ยงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัว credit market ที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงในกรณีกรณีที่อังกฤษออกจริงนะคร
เราก็ต้องดูว่าเราเป็นผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าที่เชื่อมโยงกับตัวของยุโรป
แน่นอนครับมันจะมีผลกระทบในทางอ้อมของอัตราแลกเปลี่ยน
เราเป็นผู้ส่งออกไปยุโรปคงไม่มีปัญหาอะไร
เพราะค่าเงินยุโรปอาจจะมีการอ่อนค่าลง
แล้วเราอาจจะได้ประโยชน์จากในเรื่องของการเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินบาท
แต่ว่าถ้าเราไปผูกกับค่าเงินตัวของสกุลดอลลาร์นะครับ

เราก็ต้องระมัดระวังในแง่ของผู้ที่เราเป็นผู้ส่งออก
ก็อาจจะต้องมีการซื้อในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้า

สำหรับผู้ที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นการลงทุน
โดยที่สกุลเงินสองสกุลเงินนี้ยังเป็นสกุลเงินหลักของของโลก
และเป็นเงินสกุลหลักที่เราใช้ในเรื่องของการส่งออกและนำเข้าอยู่
แต่สุดท้ายเลยคือนักลงทุนไม่ควรจะแพนิค
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งอะนะ
ในเรื่องของตัวเม็ดเงินลงทุนที่เคยอยู่ในฝั่งของตัวยุโรป
จากที่โบรกต่างชาติต่างๆก็มีการให้น้ำหนักที่มากกว่าตลาดนะครับ
แต่กลายเป็นว่าตลาดเอเชียด้วยกันเองเนี่ยน้ำหนักการลงทุนน้อยกว่า
ที่อาจจะดูไม่แข็งแกร่งอย่างที่ทุกคนเคยมอง
นะครับที่มีอัตราการเติบโตที่ดีกว่า อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แล้วเป็นตลาดที่มีปันผลจากอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่สูงกว่าด้วย
อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในเรื่องของการเอาเงินมาหลบเอาไว้ก่อนก็เป็นได้
ครับอันนี้ก็อาจจะมองอีกด้านอีกด้านหนึ่งของของเหรียญนะครับว่า เราอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนกังวลกันก็ได้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ครับ

มีผลกับเรื่องของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้าของผู้ประกอบการไทยครับ